ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
สำหรับเทศกาลลอยกระทงปีนี้ที่ไม่มีเหตุอาทยากรรม
แล้วก็เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือ
คือไม่มีการเล่นพลุดอกไม้ไฟเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือต้องเกิดเรื่องราวดี

เรื่องน่ารักเกิดขึ้นในสังคมนะคะ
ชาวเน็ตเขามีเรื่องราวดีมาฝากกันนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องราวมาจากแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ของสถานีดับเพลิงสุธิศาลเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพนิ่งแบบนี้เลยค่ะ
ระบุบอกว่าเข้าเวรรักษาการณจุดลอยกระทงสวนจตุจักร
ช่วยเหลือประชาชนโทรศัพท์ตกน้ำจำนวนสองเครื่อง
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
วันลอยกระทงขอให้ปลอดภัยตลอดปีตลอดไปเทินค่ะ

คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนักศึกษานะคะ
ที่มาร่วมลอยกระทงกับเพื่อน
แล้วก็ปรากฏว่าทำโทรศัพท์เนี่ยตกลงไปในบึงน้ำของสวนจตุจักร
น้องเขาก็เลยขอความช่วยเหลือจากนักดับเพลิง
ประจำจุดรักษาความปลอดภัยบริเวณนั้นบอกว่าพี่ขอมาช่วยหน่อยนะคะ
พี่เขาก็อาสาค่ะลงไปงมหาโทรศัพท์ให้
จะเห็นว่าน้องเนี่ยคุณผู้ชมภาพนิ่งเมื่อสักครู่

คือน้องไปบอกพี่นักดับเพลิงบอกว่าโทรศัพท์ตกลงไป
แล้วก็พยายามที่จะชี้จุดสุดท้ายที่โทรศัพท์นั้นตกลงไป
พี่นักดับเพลิงก็ไม่รีรอนะคะ
ลงไปงมให้แบบนี้ช่วยกันส่องไฟกันใหญ่เลย
สุดท้ายเจอนะคะน้องก็ดีอกดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
อีกกรณีเกิดขึ้นที่เดียวกันก็คือแท็บเล็ตตกลงไป
แต่ว่าสุดท้ายทั้งสองเครื่องพองมขึ้นมาเจอปุ๊บ
สุดท้ายใช้ได้นะคะเพราะว่า
ทั้งคู่เนี่ยคือเจ้าของเขาใส่ซองกันน้ำไว้

ใช่เนี่ยนะคะดีอกดีใจกันใหญ่เลยโอ้โห
ไม่ต้องบอกนะคะว่าดีใจเบอร์ไหน
ยิ้มอ้าปากกว้างขนาดนี้นะคะ
ใครที่ชอบสุนัขชื่นชอบน้องหมา

ไม่ใช่คนเท่านั้นนะคะที่ไปลอยกระทงเมื่อวานนี้

จะได้เนอะน่าจะนุ่งผ้าไทยด้วยไหม
อันนั้นน่าจะขยับตัวยากแล้วล่ะ
นี่นะคะก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
พวกเราชาวหมามาลอยกระทงค่ะ
คลิปนี้ก็ปรากฏว่ามีคนทั้งชมทั้งแชร์
แล้วก็ไปคอมเมนต์เนี่ยนะคะนี่น้องคนนี้นะคะ
เป็นผู้นำค่ะ ผู้นำสุนัขนี่สุนัข
เก่งจังเลย ลงน้ำไปลอยเองด้วยอะ

นั่นสิ นี่เห็นไหมคะนอกจากคนไปลอยกระทงแล้วเมื่อ

สุนัขก็หมดทุกข์กับเขาเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นความน่ารักที่เรานำมาฝากกันนะคะ

คุณจุธารัฐคุณต้องชอบเพราะว่าคุณมีลูกสาวถูกไหมฮะ

คือน้องคนนี้เนี่ยน้องประกวดหนูน้อยนพมาศ
คือทุกที่งานเทศกาลลอยกระทงก็จะมีการประกวดนพมาศถูกไหมฮะ

ในแฟนเพจเฟซบุ๊คเมืองทุ่งสงศ์เขาก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
แจ้งเกิดนะลูกแม่นางนพมาศน้อยโชว์ลีลาความสามารถ
พิเศษใครที่เห็นแล้วก็ต้องยิ้มไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
น้องหยกจะเต้น สายยอด
โอ้พีคมาก ขาแข็งแรงแต่เด็กเลยนะเนี่ย เป็นไงคะ

นั่นสินั่นสิ ฉันจะบอกพอดีเลย ปริมสู้ไหวไหมคะ อันนั้นก็สายย่อเหมือนกัน อ๋อเหรอ นี่คุณเมื่อสักครู่
เนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตตอนที่พิธีกรถามน้องน้องนี่ชื่อน้องหยกนะ
ตอนที่พิธีกรถามน้องเนี่ยคือน้องหน้านิ่งมากเลย

คือยืนนิ่งมากเลยอะแล้วพอเปิดเพลงเท่านั้นแหละ

ยอมใจเขาเรียกว่ามีของอะไรอย่างนี้
คือชาวเน็ตเขาก็ไปดูแล้วแบบชื่นชมกันเยอะเลยนะ
มีคนบอกว่าน้องหยกมาสอนพี่เต้นหน่อยดีไหมมาสอนคุณเจ้เต้นหน่อยดีไหม

คือข้างล่างก็แข็งข้างบนก็พลิ้วไง
ไปดูมาจากไหนเนี่ยอยากรู้ว่าเขามีต้นแบบคือใคร

ก็เป็นสีสันความน่ารักที่นำมาฝากกันเก็บตกวันลอยกระทงเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ